นี่คือเรื่องของป้าติ้นกับป้าดานะครับ
ป้าติ้นคือนางเรวดีหาแก้วมีกรณีปัญหากับป้าดานางสุดารัฐน้อยนิดนะครับ
เป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อตั้งแต่เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งเมษายนนะครับ
คือป้าติ้นหรือว่านางเรวดีเนี่ยบอกว่าตอนนั้นไปซื้อกันที่วัดลาดบัวขาวในกรุงเทพ แล้วก็ถูกนะฮะ
แต่ว่าป้าดาไปขึ้นเงินรางวัลคนเดียวทั้งที่ซื้อด้วยกันหุ้นกันซื้อด้วยกันบอกว่าถ้าถูกก็จะมาแบ่งรางวัล
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนของ สถานีตำรวจนครบานประเวศ

เพราะว่าป้าติ้นก็
พอเสร็จจากกรณีป้าดาปีห้าเก้านะ

ป้าติ้นบอกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกงวดนึง

แต่ป้าดาเนี่ยวัดลาดบัวขาวที่กรุงเทพ
เรื่องนั้นคำชโนธยังไม่มีความเคลื่อนไหว
คือเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
คือที่วัดลาดบัวขาวที่ป้าติ้นกับป้าดา

คือตอนที่มีคดีเกิดขึ้นในท้องที่สอนอประเวท
แล้วหมวดโค้กร้อยตำรวจโทสมประสงค์
เป็นพนักงานสอบสวนทำคดีนี้ให้กับป้าติ้นเนี่ย

ปรากฏว่าสนประเวทสั่งไม่ฟ้องนะ

เนื่องจากเห็นว่ามันไม่มีมูล

แต่ป้าติ้นกลับได้สำนวนคดี ที่มีพยานหลักฐานสำคัญ
ก็คือการไปขอหลักฐานจากกองสลาก
ว่าในงวดนั้นมีใครเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งบ้าง

ติ้นได้หลักฐานตรงนี้ไปยื่นฟ้องศาลเอง

แล้วสารประทับรับฟ้อง ตอนนี้ป้าดาตกเป็นจำเลยในชั้นศาล

แต่ ป้าติ้นที่เป็น คนที่บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเพื่อนยักยอกเอาไปขึ้นเงินคนเดียวเนี่ย

ทีนี้มันก็เลยมีคำถามไงว่าได้สำนวนคดีนี้มาได้อย่างไร
ซึ่งความจริงสำนวนคดีนี้ควรจะอยู่ในมือของตำรวจเท่านั้น

แต่วันที่มาคุยกันในรายการทั้งหมดเนี่ยสามคนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีป้าติ๋วด้วย

ป้าดาบอกว่าปัญหาก็คือว่าไอ้หลักฐานที่ได้จากกองสลากมาที่ตำรวจเขาได้มาเนี่ย
เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครเอาไปขึ้นเงินมีลายเซ็นอะไรของใครหรือไม่เนี่ย

อยู่ดีในหลักฐานที่ป้าติ้นเอาไปฟ้องศาลเนี่ย
มันมีลายเซ็นต์ของป้าดาอะไรได้ยังไงทั้งที่ป้าดาไม่เคยขึ้นเงินเลย
ดากับป้าติ๋วเนี่ยที่ป้าติ้นบอกว่าเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินกันสามสิบล้านเนี่ย
ทั้งคู่ไม่เคยขึ้นเงินไม่มีเงินในบัญชีนะปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ขึ้นเงินอะไรเลย
นั่นหมายความว่าตอนที่ป้าติ้นได้หลักฐานไปเนี่ยไปมีแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปทำอะไรกับหลักฐานหรือไม่
วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ผมคุยในรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย

ป้าติ้นบอกว่ายอมรับว่าได้หลักฐานสำคัญนี้มา หมวดโค้กเอามาให้เอง เพราะหมวดโค้กวันนั้นต้องเอาหลักฐานเนี่ยไปให้กองปราบ อือฮึ

ให้ป้าติ้นเนี่ยช่วยเอาไปให้หน่อยป้าติ้นก็เลยเปิดดูแต่เมื่อวันก่อนทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปถามป้าติ้นอีกครั้งหนึ่ง

ติ้นบอกว่าหมวดโค้กไม่รู้เรื่อง
หมวดโค้กเนี่ยออกไปที่จุดที่เกิดเหตุ แล้วป้าเนี่ยก็ไปหยิบเอามาเอง แล้วก็มาถ่ายเอกสาร
เปิดลิ้นชักมาเองมันไม่ตรงกันไง

เพราะฉะนั้นทางตำรวจนครบานสี่นะฮะโดยกองบัญชาการตำรวจนครบานก็เลยสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อเอาผิดทางวินัยกับหมวดโค้กหรือร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐว่า
มีความผิดพลาด มีปัญหาเกี่ยวกับการทำหน้าที่ในฐานะพนักงานสอบสวนหรือไม่นะครับ
เพราะว่าหมวดโค้กเองก็ถูกตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้
พนักงานสอบสวนแยกสอบนะฮะแยกสอบป้าติ้นกับป้าดาไม่อยากให้เผชิญหน้ากัน
สอบปากคำอยู่นานกว่าสามชั่วโมงป้าติ้นออกมาเปิดเผยว่า
ตำรวจได้สอบถามเรื่องการได้มาของสำนวนคดีตัวเองยังคงยืนยันว่า
ขโมยมาจากลิ้นชักโต๊ะทำงานของหมวดโค้ก ตอนที่หมวดโค้กออกไปที่เกิดเหตุ
แล้วตนก็แอบไปถ่ายสำเนาเอาไว้ พร้อมกับยอมรับว่า
หลังจากเกิดกรณีปัญหาเกิดขึ้นในคดีนี้จนถึงณปัจจุบันก็ยังพูดคุยกับหมวดโค้กอยู่นะ
วดโค้กโทรศัพท์มาหาเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาว่าตอนนี้เขาถูกแจ้งความ
แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจะมีคนมาสอบปากคำ
แต่ไม่เคยพูดคุยกันเรื่องประเด็นอื่นคุยแต่เรื่องคดี

ใช่ใช่ คือวันนั้นหมวดโค้กเข้าไปไหนป้าป้าถึงไปว่า
เหมือนเดิม แล้วแล้วหลังจาก
บอกให้มาสอบปากคำอะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาถูกแจ้งความแล้ว แล้วพี่ช่วยไปให้ปากคำ

เขาจะมีสั่งกรรมการไปสอบอะไรอย่างนี้แค่นี้แหละ

มีอะไร ที่ผ่านมานี่เอง ใช่ โอเค สองสามวันนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย ไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลย ใช่ ไม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับคดีคดีอะไร ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ว่าให้ปากคำเป็นเพื่อน
ก็มีแต่โทรบอกว่าพี่เดี๋ยวก็จะไปสอบปากคำพี่นะเขาก็พูดแค่นั้นแหละ
คนที่ไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบพฤติกรรมการปฏิบัติหน้าที่ของหมวดโค้กก็คือ

ตนก็ไปเป็นที่ปรึกษาทางคดีให้ป้าติ้น
แต่พอไปเห็นความรู้สึกไม่ชอบมาพากลต่าง

ตินบอกว่าตอนนี้ก็ยอมรับว่า

ก็ไม่ได้เหนื่อยกับการต้องมาให้ปากคำอะไรหรอกแต่ว่า
เหนื่อยเรื่องของการที่จะต้องมาเจอกับเรื่องคดีความที่ต้องต่อสู้กันอีกนานนะฮะ